มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พิศนุโลก
เดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเหตุอุกชะกันนะฮะ

มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตสองศพ
คนที่ก่อเหตุเป็นพี่ชายของเจ้าของบ้าน ค่ะ
เป็นตำรวจที่เกษียณแล้ว
อดีตร้อยตำรวจรีอายุหกสิบเจ็ดปี
นี่ฮะหลังจากก่อเหตุก็ถือปืน
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้หลบหนีไปไหน
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลสมแขนะครับ
คือเนื้อที่เนี่ยเขาจะเป็นบ้านหลังใหญ่
ปลูกติดกันหลายหลังนะฮะเนื้อที่ประมาณสองไร่กว่านะครับ

นายประจบสุกากิจอายุห้าสิบสามปีนายประจบ มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนกระสุนเข้าศีรษะลำตัวแล้วก็แขนขวา รวมสามนัด
นี่คือนายประสบมานายประจบนะฮะ
ขณะเดียวกันครับ ด้านหลังบ้าน มีศพของนางกล้วยไม้สุกากิจอายุห้าสิบสาม ถูกยิงเข้าศีรษะกับลำตัวสองนัด
ทั้งสองคนนี่คือสามีภรรยากัน
นี่นะฮะนี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุคือร้อยตำรวจรีปรีชาสุกากิจอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นอดีตตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพิษณุโลก

นี่นะฮะหลังก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นคนโทรไปแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับพร้อมกับปืนที่
มีปลอกกระสุนปืนอยู่สี่ปลอกนี่เป็นหลักฐานต่างนะครับผู้ต้อง
ก็ถูกควบคุมตัวได้เพราะว่ายืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะครับ ที่บ้านหลังเกิด
เหตุเป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ นี่ฮะ คือที่บ้านเนี่ย
ไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรแต่ได้คุยกับคนที่เขาอยู่ข้างข้างบ้าน
เป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง บอกว่ามือปืนคนก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจ
เกษียณนะครับ บ้านพัก ก็อยู่แถวนี้นี่แหละนะเขาไม่ค่อยสูงสิง
กับใคร ก็เลยไม่รู้ความเคลื่อนไหวมากนักนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเห็นว่าคนในบ้านเขาก็รักใคร่กันดีนะ ช่วงเย็นๆก็เห็นออกมากินข้าวด้วยกันเขามีบ้านปลูกติดกันหลายหลังใกล้ๆกันนะครับ โดยปกติแล้วคนก่อเหตุก็ดูเป็นคนนิ่งๆไม่ได้ดูน่ากลัวไม่คาดคิดว่าจะมีการก่อเหตุถึงขั้นยิงกันตายเสียชีวิตสองศพแบบนี้

ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกบอกว่า ผู้ต้องหาสารภาพ ทุกข้อหานะครับ หลังก่อเหตุเสร็จรอมอบตัวกับตำรวจนะครับ ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพนะครับตามคำรับสารภาพนะฮะ บอกว่าหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ ขับรถมาที่บ้านของน้องชายก็คือนายประจบผู้ตายแล้วมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกัน จากนั้นจึงใช้ปืนยิงน้องชายกับน้องสะใภ้จนเสียชีวิต แล้วขับ
รถกลับไปที่บ้านพักของตัวเองโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อขอมอบตัวกับตำรวจ ส่วนปมก่อเหตุผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นปัญหาในครอบครัว มาจากเรื่องที่ดินแล้วก็เรื่องเงินที่กู้ยืมกันระหว่างพี่น้อง โดยมีน้องอีกคนนึง ยืมเงินของตัวผู้ต้องหาไปแล้วไม่ยอมคืนให้ บอกว่าจะยกที่ดินมรดกให้ แต่ผู้ต้องหาอ้างว่า
ประจบที่เป็นผู้ตายเนี่ยเป็นน้องชายคนเล็ก มาแนะ พี่คนที่ยืมเงินเขา บอกไม่ต้องคืนเงินเพราะไม่ได้มีการทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร ที่ดินก็ไม่ต้องโอนให้ เพราะถ้าเอาไปขายเนี่ยมันจะได้ราคามากกว่าที่กู้ยืมเงินเข้าไป ปัญหานี้มันเกิดขึ้นมานานค่ะ เป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาเรื่อยเช้าวันนี้มาเจอกันก็เลยบันดาลโทสะแล้วก็ก่อเหตุขึ้น มีเรื่องปัญหาเรื่อง
แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับ
ซึ่งเขาสารภาพแต่ก็ใช้สิทธิ์ขอปฏิเสธการไปทำแผนนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
คุณผู้ชมคะในส่วนของศพผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนะคะ
วันนี้ญาติได้นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสมแข
อยู่ในอำเภอเมืองพิศนุโลกนะคะ
ทุกคนโศกเศร้าแล้วก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรกับทีมข่าว
ทีมข่าวก็พอจะพูดคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตได้บ้างนะคะ
เขาก็ยอมคุยกับเรานิดหน่อยเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าคือปกติแล้วเนี่ยทั้งตัวของคนก่อเหตุกับผู้ตาย
เขารักใคร่กันดีกินข้าวด้วยกันตลอดนะคะ
แต่ก็อาจจะเป็นแบบพี่น้องคุยกันแล้วมันก็ไม่เข้าใจกัน
แต่ยืนยันว่าสาเหตุในครั้งนี้เนี่ย
มันไม่น่าจะใช่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับการแย่งมรดกหรือทรัพย์สินอะไร
พ่อแม่แบ่งให้ครบหมดเป็นสัตว์เป็นส่วนหมด
แต่มันก็อาจจะมีบางคนที่ยังไม่ได้หรือว่าได้ไม่ครบแต่แบ่งเอาไว้ให้หมดแล้ว
ก็เลยเชื่อว่าไม่น่าจะใช่ปมเหตุเรื่องของการแย่งมรดกอะค่ะ
ตำรวจก็บอกว่าคดีนี้ก็ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน
ที่เหลือก็คือการขยายผลเรื่องของมูลเหตุที่แท้จริงกันต่อไป